นะช่วยกันเล่านะคะ
นักเรียนสาวเขาซ้อนสามไปเที่ยวงาน
ก็คืองานเปิดโลกทะเลชุมพรใน อำเภอเมืองชุมพร ครับ
แต่ในขณะที่ขี่รถไปมีชายหนุ่ม

ก่อเหตุอนาจารย์ก็คือการ
หยิบปืนพกส่วนบุคคลเอาอีกแล้วผม
พกชายส่วนบุคคลออกมาแล้วก็เอามาโชว์
แล้วก็นี่แหละฮะเดี๋ยวได้ดูในภาพกันไป
ขอเซ็นเซอร์นะครับขอเซ็นเซอร์

สำหรับนักเรียน๓คน
เป็นภาพเหตุการณ์ที่นักเรียนสาวเขาใช้โทรศัพท์มือถือไว้ได้นะคะ
เป็นในภาพเห็นชายหนุ่ม โรคจิต ตรงนั้นครับ
ขี่รถตามประกบแบบนี้แล้วก็สำเร็จความไคร่

ขี่มือเดียวอีกอีกมือก็จับเกียร์

คุณไม่ห่วงผู้หญิงเหรอที่เขาถูกทำอนาจารย์

หลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายเขานำภาพเขาแจ้งความเลยนะ
โดนแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะไปแจ้งความที่สพปากน้ำชุมพร
เล่าว่าถูกผู้ชายผิวดำแดง ผมยาว สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวครับ นี่ฮะ
แขนยาวสีฟ้าแบบนี้

นุ่งกางเกงกีฬาบรรยายไป ไม่หมดนะอาจจะไม่หมดนะ

ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
อายุเขาบอกประมาณน่าจะยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ประกบไปบนถนนสายชุมพรปากน้ำ
ในเขตเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพรข้ามตำบลเลย ครับ

ตลอดเส้นทาง อะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญคือ ดีๆครับคุณ
เขาทำแบบนี้ไปตลอดห้ากิโลเมตรค่ะคุณ
ฟังเสียงของนักเรียนสาวที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดีกว่าฮะ
ประมาณลงจากสะพานท่ายางแล้วอะค่ะ
มาทางปากน้ำ แล้วเขาก็หันมายิ้มให้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
แล้วก็เขาชะลอรถเราก็เลยขับแซงขึ้นไป
พอแซงขึ้นไปเขาก็เลยขับประกบขึ้นมา
แล้วก็ทำอนาจารย์ตัวเองค่ะ
แล้วก็ขับมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสะพานซีเฟสบิ๊กวันค่ะ

น่าจะเห็นว่ามีป้อมตำรวจเขาก็เลยเลี้ยวเข้าไปทาง
ช่วยเราจัดรายการบ้างคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมบอกจรวด
ท่านบอกหนอนน้อยบางท่านบอกเกียร์

ผู้เสียหายบอกว่าผู้ที่ก่อเหตุเขาคือตั้งข้อสังเกตบอกว่า
เอ๊ะทำไมไม่อายไม่แคร์สายตาใครเลย
ทั้งที่วันนั้นบนถนนสายนี้
ทุกคนคาดว่าจะมุ่งหน้าไปเที่ยวงานเปิดโลกทะเลชุมพร
เพราะว่าการจัดงานนี่เป็นวันสุดท้าย
คนนี้ค่อนข้างเยอะถนนสายนั้นนะคะ
ก็เลยขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวชายคนนี้
ดำเนินคดีให้เร็วหน่อย
เพราะว่าพฤติกรรมน่ากลัวมากเลย
ถ้าไปทำกับคนอื่นอีกก็จะน่ากลัวไปกัน
ว่าไปก่อเหตุอย่างอื่นที่มันรุนแรงกว่านี้นะฮะ
นักเรียนทั้งสามคนนี้อยู่ชั้นมสามเองนะคะ
เป็นเพื่อนกันอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมานี่เองค่ะ